ส่วนความคืบหน้าหลังจากที่มีการไปพบ สิบหก รายชื่อคนไทย
ล่าสุดนะครับทางด้านของประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ก็มีการประสานงานขอข้อมูลจากปปงในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
กล่าวว่าได้ให้นายสันเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.
ประสานเพื่อขอข้อมูลจากปปงมาตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของ สิบหก คนไทย
เพื่อพิจารณาความชัดเจนของข้อมูล
ซึ่งตามขั้นตอนปปงจะต้องส่งข้อมูลทั้งหมดมายังปปชตามขั้นตอนอยู่แล้ว
ซึ่งนายสันเสริญจะได้ไปดูข้อมูลเหล่านี้ว่ารายชื่อที่เป็นนักการเมือง
และมีหน้าที่ยื่นแสดงรายชื่อเป็นบัญชีบริการทรัพย์สินหนี้สินนั้น
เป็นไปตามกฎหมายของทางปปชหรือไม่
และต้องตรวจสอบด้วยว่ามีการฝากเงินจริงตามที่เป็นข่าวหรือไม่นะครับ
พลตำรวจเอกวัชรพลกล่าวอีกว่าเห็นรายชื่อของอดีตนักการเมืองที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นทางการต้องให้ทางเลขาธิการปปชตรวจสอบความชัดเจนก่อน
ซึ่งตอนนี้ต้องรอดูความชัดเจนจากทางปปงถ้ารายชื่อถึงมือก็ต้องรอตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ
ขณะเดียวกันก็ให้ปปงนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ละเอียดก่อนว่าเท็จจริงแล้วเป็นอย่างไร
ว่าผู้ที่มีรายชื่อนั้นได้มีการฝากเงินในธนาคารหรือในสถาบันการเงินในต่างประเทศจริงหรือไม่
ซึ่งหากปปงส่งข้อมูลรายชื่อมาแล้วต้องตรวจสอบในเชิงลึกว่าบุคคลตามรายชื่อนั้นเป็นนักการเมือง
ที่ได้มีการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชได้ยื่นเรื่องฝากเงินกับธนาคารในต่างประเทศหรือไม่ด้วย
หรือมีการยื่นเป็นเงินลงทุนหรือไม่
ทั้งนี้หากบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีการแจ้งไว้ในรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินถือว่าเข้าข่ายจงใจไม่ยื่นหรือไม่นั้นก็ต้องดำเนินการไต่สวนให้ชัดเจน
ซึ่งตามกระบวนการของกฎหมายและของกฎหมายปปชจะต้องทำงานละเอียดชัดเจนรอบคอบเนื่องจากว่ายังมีเวลาตามกรอบของกฎหมายอยู่ครับ